ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดนครพนมนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปีเขาก็เตรียมตัวจะออกไปล่านกล่าหนูที่กลางทุ่งนานะฮะเพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในอาชีพของเขา นะเอามาทำกินด้วยเอาไปขายด้วยอะไรด้วยนะครับก็ต้องบรรจุกระสุนปืนก่อนแต่ว่าระหว่างบรรจุกระสุนปืนเนี่ยปืนลั่นโดนตัวเอค่ะ งเสียชีวิตนะครับ
ไม่มีร่องรอยบาดแผลเกี่ยวกับการถูกทำร้ายร่างกายหรือว่าร่องรอยการต่อสู้ในพื้นที่นะครับ
แล้วก็คาดว่านายบุญศรีจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามสิบนาทีก่อนที่จะมีผู้มาพบศพ
ญาติบอกว่านายบุญศรีเป็นคนโสด อาศัยอยู่คนเดียวที่กระท่อมกลางทุ่งนาแห่งนี้
มีอาชีพทำไร่ทำนาแล้วก็ออกล่านกล่าหนูเอามาทำอาหาร
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยประมาณสองทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับที่บ้านญาติญาติเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังผิดปกติ
มาจากกระท่อมของนายบุญศรีก็เลยมาดูกันมาถึงก็พบว่าอ้าวนอนเสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งจากสภาพที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็พยานหลักฐานพยานวัตถุ
ก็เลยเอาปืนแก๊ปออกมานั่งบรรจุกระสุนทีนี้วิธีการบรรจุกระสุนคือ
มันต้องกระแทกดินปืนเข้าไปในปลายกระบอกปืน
ค่ะ ก็คิดว่าจังหวะที่บรรจุแก๊ปเพื่อเตรียมพร้อมไว้ใช้งานนี่แหละ
มันคงลั่นแล้วก็เลยลั่นมาทะลุใต้คางทะลุปากจนทำให้เสียชีวิตนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องปมขัดแย้งหรือความเครียดที่มันอาจจะเกิดจากเอ่อ
เป็นปัญหาฆาตกรรมหรืออะไรแบบนี้เนี่ยทางญาติก็ยืนยันว่าไม่มีทางเป็นไปได้
เพราะว่าไม่ได้มีปมขัดแย้งอะไรค่ะแต่ตำรวจก็ต้องมีการสอบสวนสาเหตุที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งญาติเองก็ไม่ได้ติดใจกับสาเหตุการเสียชีวิตด้วย